ภูมิกับเบิ้มเนี่ยมีการไปพูดกับคนคนหนึ่งไป กอดขาเลยนะอ๋อ
พี่ครับผมผิดผมพาน้องไปตาย
แต่คนคนนั้นจะคือใครเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
ไทม์ไลน์เลยไล่เลยตั้งแต่ไปทานอาหาร
กลับโรงแรมออกมายังไงเดี๋ยวดอมเปิดกล้องวงจรปิดให้ดู
เรื่องนี้ค่ะมีการเปิดเผยจากผบตรคือพลตำรวจเอก

ท่านเนี่ยพูดถึงการเสียชีวิตของผู้กำกับเบิ้ม
ก็คือพันธุ์ตำรวจเอกรายไทยสงฆ์
บอกว่าจะต้องทำข้อได้จริงเรื่องนี้ให้ปรากฏให้ถูกต้องให้รวดเร็ว

จากการรวบรวมหลักฐานตั้งแต่วันเกิดเหตุเนี่ยได้หลักฐานชัดเลย
ว่าเป็นการฆ่าตัวตาย
เพราะว่าอะไรล่ะผลการตรวจสอบคราบเขม่าวดินปืนออกมาแล้วนะคะ
คือเจอคราบเขม่าวดินปืนที่มือทั้งสองข้างของผู้กำกับเบิ้ม
ส่วนอาวุธปืนก็ตกอยู่ในที่เกิดเหตุตำรวจตรวจสอบแล้ว
ครอบครองอาวุธปืนก็คือผู้กำกับเบิ้มนั่นแหละ
ผลการชนะสูตรพลิกศพของแพทย์นิติเวชก็ผ่าพิสูจน์
เจอรอยกระสุนเข้าทางศีรษะขวาทะลุศีรษะด้านซ้ายแนวเฉียงขึ้น
แล้วรอบศพเจอรอยเลือดเป็นแนว
จำลองสถานการณ์ได้ว่าท่าก่อนยิงเนี่ยคือนั่งชันเข่า
ถืออาวุธปืนด้วยมือขวาเจาะขมับขวาและเอามือซ้ายประคอง
พอยิงเสร็จก็เลยทำให้มีคราบเขม่าวดินปืนที่มือทั้งสองข้าง
แล้วตอนยิงปั๊บปั้งเนี่ยตัวผู้กำกับเบิ้มหงายหลัง
กระสุนก็เลยทะลุแล้วก็ตกอยู่ที่ด้านซ้ายของผู้กำกับเบิ้ม
ตอนชนะสูตรศพศพแข็งตัวตั้งแต่ช่วงลำตัวจนถึงด้านล่าง
ก็เลยสันนิษฐานว่าเสียชีวิตมาระหว่าง แปดถึงสิบสอง ชั่วโมง
ก็คือเสียชีวิตราวตีห้าอันนี้มันไปสอดคล้องกับเวลาจากกล้องวงจรปิดนะ
ว่าเวลาในกล้องวงจรปิดจริงๆมันต่างจากเวลาจริงประมาณนาทีเดียวอะ อื
ตีสี่ห้าสิบห้านาทีมีเสียงปืนดังขึ้น
ส่วนคราบเลือดที่บอกว่าเห็นเป็นวงกลมเนี่ยจากการตรวจสอบดู
ก็พบว่าใช้หุ่นยนต์ดูดฝุ่นหรือว่าเจ้าโรบอต
มันตั้งเวลาแบบอัตโนมัติได้พอแบตใกล้หมดก็จะกลับมาที่แท่นชาร์จ
พอเปิดไอ้ที่เก็บผงฝุ่นดูปรากฏว่าก็เจอหัวกระสุนปืนเจอเลือด
คือมันก็คงทำงานอยู่เนี่ยค่ะอันนี้คือ หัวกระสุนปืนนะคะที่เจอในตัวโรบอทครับ
ทีนี้จากการสอบปากคำเพื่อนที่ทานอาหารด้วยกัน
เขาบอกว่าระหว่างที่ทานอาหารตัวผู้กำกับเบิ้มเองก็คุยถึงความเครียด
ในสิ่งที่เกิดขึ้นภูมิกับเบิ้มก็บ่นด้วยนะ
ว่าเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับน้องคือสารวัตรสิว
รุ่นน้องสารวัตรตำรวจทางหลวงนี่แหละ
แล้วภูมิกับเบิ้มไม่ค่อยทานข้าวเลยวันนั้นน่ะวันที่อยู่กับเพื่อน ครับ
ทีนี้ไม่ว่าจากผลที่รายงานไปรวมถึงการตรวจพิสูจน์ในจุดที่เกิดเหตุ
พยานหลักฐานนิติวิทยาศาสตร์ผลการสอบปากคำ
พยานที่เกี่ยวข้องตำรวจที่เข้าไปเจอศพทั้งห้านาย
ข้อมูลจากกล้องวงจรปิดผลการชนะสูตรพลิกศพ
ดังนั้นทั้งหมดเนี่ยมันสอดคล้องตรงกันไม่มีจุดไหน
เอ๊ะคืออะไรที่ต้องการหาคำตอบก็หาคำตอบได้หมด
สาเหตุที่ปีนเข้าบ้านเพราะว่าลืมกุญแจบ้านไว้ในรถอีกคันนึง
ก็เลยต้องปีนเข้าไปโทรศัพท์มือถือไม่ได้อยู่กับตัว
ใช่เพราะว่ารุ่นน้องเก็บเอาไว้
เนื่องจากว่ากลัวว่าผู้กำกับเบิ้มเนี่ยอ่านข้อความอ่านแชทอ่านไลน์อะไร
เครียดมากไปกว่าเดิมนี่แหละ
ดังนั้นเลยสรุปว่าผู้กำกับเบิ้มใช้อาวุธปืนยิงตัวตายนะคะ
คือข่าวนี้เรื่องนี้เนี่ยคุณผู้ชมเราจะต้องทุ่มเวลาให้เยอะซะหน่อย

เพราะว่ายังมีปริศนาอยู่หลายเรื่อง

อย่างที่คนสงสัยว่าผู้กำกับเบิ้มเนี่ย
เกิดอะไรขึ้นทำไมไปจบชีวิตแบบนั้นเดี๋ยวเราจะไล่ย้อนให้ดูเลย
วงจรปิดว่าตั้งแต่จากที่ร้านอาหาร
มาจนถึงที่บ้านพักที่คูคศลำลูกกา
จนกระทั่งลงมาจากแท็กซี่ปีนข้ามไปแล้วก็ไปจบชีวิตตัวเอง
คุณผู้ชมให้ดูวินาทีตอนเสียงปืนดังและเขาจบชีวิตตัวเองครับ
ที่ผ่านมาสิบเอ็ดกันยายนแต่ถ้าย้อนไปไม่ถึงห้านาทีนะ
ผู้กำกับเบิ้มเพิ่งจะลงจากแท็กซี่ที่มาจอดส่งที่หน้าบ้านที่ย่านคูคตลำลูกกาครับ
มีกล้องวงจรปิดอีกมุมหนึ่งจะเห็นว่าผู้กำกับเบิ้มเนี่ยปีนขึ้นไปปีนข้ามรั้วไป

แต่ว่านี่จังหวะนี้ตอนลงจากแท็กซี่แท็กซี่ไปแล้ว
ผู้กำกับเบิ้มก็ปีนข้ามข้ามรั้ว

คืนคืนวันอาทิตย์ครับคุณผู้ชมช่วงค่ำ

ผู้กำกับเบิ้มเนี่ยไปกินข้าวกับเพื่อนที่ร้านอาหารย่านเมืองทองธานี
เจ้าของร้านเป็นคนให้ข้อมูลนะบอกว่าเห็นผู้กำกับเบิ้มเนี่ย
มาถึงที่ร้านอาหารร้านนี้ตอนสักทุ่มหนึ่งมากับเพื่อนอีกสามคน
ตอนแรกก็นั่งกันอยู่ที่ชั้นบนของร้าน

ก็ย้ายลงมาย้ายลงมามานั่งห้องแอร์ด้านล่าง
เจ้าของร้านเขาบอกเขาสังเกตเห็นสีหน้าผู้กำกับเบิ้มเนี่ย
ดูเครียดแล้วก็ดูนิ่งเหมือนคนเหม่อลอย
ก็ ช่วงนั้นนะคุณผู้ชมก็ต้องยอมรับว่ากระแสสังคมก็โจมตีไปยังกลุ่มตำรวจ
ที่ไปอยู่ในงานเลี้ยงของกำนันนกนำมาซึ่งการโดนยิงของสารวัตรสิวนั่นแหละ
ผู้กำกับเบิ้มดื่มแค่น้ำเปล่าครึ่งแก้วไม่ได้ดื่มเหล้าไม่ได้ดื่มเบียร์
ไม่ได้ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ครับกินแต่ปลาหมึกย่างกับหอยแครงย่าง
ส่วนเพื่อนก็พูดคุยกันแต่ผู้กำกับเบิ้มเนี่ย
ส่วนใหญ่จะปิดปากเงียบไม่ได้พูดอะไร
เพื่อนๆก็พยายามปลอบพยายามให้กำลังใจตลอด
จากนั้นตอนสามทุ่ม เพื่อนๆก็ให้ลูกน้องขับรถมารับผู้กำกับเบิ้ม
ครับไปส่งที่โรงแรมย่านเมืองทองธานีที่เปิดห้องไว้ให้อะ
มีวงจรปิดครับสอดคล้องกับช่วงเวลาที่เจ้าของร้านเขาให้ข้อมูลมานี่คุณผู้ชมฮะ
ตอนทุ่มเจ็ดนาทีกล้องจากกล้องวงจรปิดจากลานจอดรถติดกับร้านอาหาร
จับภาพซูซูกิสีขาวเป็นรถของลูกน้องเพื่อนของผู้กำกับเบิ้มขับเข้ามาจอดหน้าร้านครับ
พอสักเกือบเกือบทุ่มครึ่งฝนตกหนักผู้กำกับเบิ้มก็ย้ายย้ายลงมานั่งในห้องแอร์ด้านล่างครับ
แล้วก็ตอนสามทุ่มเจ็ดนาทีเป็นตอนที่ ผู้กำกับเบิ้มจะกลับละ
ขึ้นซูซูกิสีขาวออกไปนั่นนะคุณผู้ชมอยู่ตรงลานจอดรถ
กล้องอีกมุมจะเห็นรถยนต์ซูซูกิขับมุ่งหน้าไปยังโรงแรมย่านเมืองทองธานีครับ
ซึ่งห่างออกไปแค่ สองจุดเจ็ด กิโลเมตร ก็ขับไปสักเจ็ดนาทีก็ถึง
แต่ทีนี้พอหลังจากที่ขึ้นไปที่โรงแรมแล้วจริงรถซูซูกิสีขาว

คือยังจอดเหมือนกับแบบรออยู่หน้าโรงแรม
ไม่อยากให้ผู้กำกับเบิ้มออกไปไหน
ครับเหมือนจอดเฝ้าไว้อะ ใช่เหมือนกับจอดเฝ้าอยู่เป็นชั่วโมงเหมือนกันนะ
แล้วหลังจากนั้นถึงจะเห็นรถสีขาวรุ่นน้องขับออกไป

ว่าผู้กำกับเบิ้มคือจะออกมาจากโรงแรมช่วงแบบเช้ามืดตีสี่
ตีสี่ยี่สิบสามนาทีนั่นแหละพี่น้ำแข็งพี่เบิร์ดคุณผู้ชม
ที่ผู้กำกับเบิ้มออกจากโรงแรมมาคนเดียวลงทางบันไดหนีไฟไง
ค่ะ เรียกรถแท็กซี่สีชมพูไปส่งที่บ้านย่านคูคตครับ
ระยะทางเนี่ยมัน ยี่สิบสอง กิโลเมตรนะจากโรงแรมไปบ้านที่คูคต
ใช้เวลาเดินทางสามสิบห้านาทีพอตีสี่ห้าสิบเอ็ดนาทีคุณผู้ชมฮะ
วงจรปิดห่างจากบ้านผู้กำกับเบิ้มสักร้อยห้าสิบเมตร
จับภาพแท็กซี่สีชมพูนั่นน่ะขับผ่านเข้าไป
ไปส่งผู้กำกับเบิ้มที่หน้าบ้านครับ
นี่มาถึงแล้วแล้วก็นำมาซึ่งภาพนี้
จะเห็นว่าผู้กำกับเบิ้มก็ปีนเข้าไปในบ้านตัวเอง
แล้วก็ปืนมันดังขึ้นเอาตอนตีสี่ห้าสิบห้านาที
จนเวลา สิบสองนาฬิกาห้าสิบสี่นาทีครับ นี่ตอนเสียงปืนดังนะ
พอสิบสองนาฬิกาห้าสิบสี่นาทีรถยนต์ฟอร์ดสีบรอนเงิน
ขับเข้ามาที่บ้านนี่คุณผู้ชมอันนี้ฟ้าสว่างแล้วนะ
พันตำรวจเอกณรงค์พิทักษ์ฉนวนครับเป็นสารวัตรฝ่ายอำนวยการสอง
กองตำรวจทางหลวงเนี่ยแล้วก็ดาบตำรวจสารวุฒิเชียงทอง
ซึ่งเป็นสองในตำรวจที่อยู่ในงานเลี้ยงบ้านกำนันนกด้วย
จะมาเช็คดูว่าผู้กำกับเบิ้มอยู่บ้านหรือเปล่า
ของสารวัตรสิวเพราะว่าเออตอนที่ไปหาตัวที่โรงแรมอะ
ไม่เจอ เคาะประตูห้องผู้กำกับเบิ้มอ้าวไม่ตอบ
ก็เลยมาดูที่บ้านหลังนี้เพราะรู้ว่าผู้กำกับเบิ้มมีบ้านที่คูคศด้วย
พอมาถึงดาบตำรวจสารวุฒิครับ
ได้โทรแจ้งพันตำรวจเอกธนงศักดิ์ปัญชัยหรือผู้กำกับบอย
ซึ่งเป็นผู้กำกับการหนึ่งกองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์
และเป็นเพื่อนสนิทของผู้กำกับเบิ้ม
ที่นั่งกินอาหารด้วยกันในคืนก่อนหน้านั่นแหละ
แล้วก็แจ้งว่าผู้กำกับเบิ้มอยู่ในบ้าน
เพราะเห็นรองเท้าผ้าใบ ถอดอยู่หน้าบ้านครับ ครับ
จนเวลาบ่ายโมงครึ่งรถยนต์ฟอร์ดสีบรอนเงิน
ก็ขับนำฟอร์จูเนอร์สีดำของผู้กำกับบอยขับมาที่บ้าน

เป็นคนเจอร่างของผู้กำกับเบิ้มเป็นคนแรกครับ

ค่ะ ครับ มาดูปฏิกิริยาหลังเกิดเหตุแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ
ลูกน้องใครใครก็รัก นะครับ อืม
พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลครับรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ท่านเปิดเผยถึงสาเหตุการเสียชีวิตของผู้กำกับเบิ้ม
หลังจากเกิดเหตุนะครับสารวัตรสิวถูกยิงที่บ้านกำนันนกใช่ไหม

นะฮะภูมิกับเบิ้มก็พูดว่าเสียใจที่ดูแลลูกน้องไม่ได้
แล้วก็เข้ามากอดขากอดขาพลตำรวจเอกต่อศักดิ์นะ
บอกว่าพี่ครับผมผิดผมพาน้องไปตาย

เมื่อกี้ที่น้ำแข็งเปิดเปิดหัวไว้ นี่แหละฮะ
แล้วก็ยังบอกด้วยว่าถ้าจบเรื่องนี้จะขอไปบวช
เพราะรู้สึกผิดอยู่ตลอดเวลาและอยากจะแสดงความรับผิดชอบ
คุณผู้ชมครับก่อนที่ภูมิกับเบิ้มท่านจะยิงตัวเนี่ยนะ เลยมาดู
ก็พยายามให้ผู้บังคับบัญชาผู้ใต้บังคับบัญชา

คอยโทรหาอยู่นะนี่หมายถึงท่านพลตำรวจเอกต่อศักดิ์เล่านะ นะครับ ค่ะ
บอกเฮ้ยดูเบิ้มหน่อยเฮ้ยดูเบิ้มหน่อย มันเครียด นี่ไง
เพราะฉะนั้นคือเพื่อนก็เลยพาไปทั้งอะไรกินข้าวเอามือถือมาดูแลไว้ให้
พาไปส่งโรงแรมเฝ้าอยู่หน้าโรงแรมไม่อยากให้เครียด
นี่แหละครับคุณผู้ชมนะครับเพราะว่าเครียดดูแล้วเครียด
ท่านบอกลูกน้องใครใครก็รักดูออกอะนะมันเครียดอะ
ถูกสังคมกดดันอย่างหนักทั้งสื่อโซเชียลนะครับ
แล้วก็กลุ่มเพื่อนตำรวจมีการพูดกันว่าเบิ้มเอาน้องไปตาย
นะฮะไม่รู้ใครพูดนะนะครับซึ่งภูมิกับเบิ้มเป็นคนคิดมาก
คิดมากอยู่แล้วแล้วประวัติการรักษานะครับเป็นโรคเครียดมาก่อนด้วย
ส่วนประเด็นที่สงสัยกันว่าเป็นการฆ่าตัดตอนเป็นการจัดฉาก
นะครับผลชนสูตรก็ออกมาชัดเจนไงนะครับ
กระสุนมันมีเพียงนัดเดียวเข้าสมองด้านขวา
อีกทั้งหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ในที่เกิดเหตุ
นะครับเวลาในกล้องวงจรปิดมันก็ตรงกันหมด
ยืนยันว่าไม่ได้เป็นการจัดฉาก
ซึ่งข้อสงสัยที่เกิดขึ้นนะมาจากคนที่
ไม่มีความรู้ด้านการสืบสวนสอบสวนนะครับ
ขอให้ยึดพยานหลักฐานอย่ามโน
นะฮะพลตำรวจต่อศักดิ์บอกอย่ามโน
นะครับสำหรับเหตุการณ์วันเกิดเหตุนะครับ

เห็นหน้ามันก็ไม่กล้าถามแล้วมันเครียดลูกน้อง

ขอให้เป็นแนวทางของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน
ที่ทำหน้าที่ตรวจสอบเรื่องนี้ครับ

พี่บอกพี่ครับถ้าเหตุการณ์วันนี้มันสงบลง
ผมขอไปบวชไปไปบวชนะครับผมอยากจะบวชให้น้องมัน
ผมมีความรู้สึกผิดมันพูดอย่างนี้อยู่ตลอดเวลา
พี่เป็นหัวหน้าหัวหน้าครอบครัวอย่างนี้แล้วพาน้องไปตาย
ในกลุ่มของเราพวกที่ มันถูกฝึกมาเยอะ
เราเหมือนกลุ่มนักรบมันต้องแสดงความรับผิดชอบ
แล้วเขาเป็นโรคเครียดด้วยมันกดดันหลายทางนะครับ
เมื่อวานมีคนพูดผมหลายหลายประเด็นมากนะครับ
ว่าพูดเรื่องการจัดฉากมันจะจัดฉากยังไงนะครับ
ประเด็นของกล้องโทรทัศน์วงจรปิดไทม์ไลน์ทุกอย่างตรงหมด
แล้วพูดไปแล้วเรากำลังเรากำลังทำอะไร
เรากำลังทำให้ตำรวจเป็นจำเลยของสังคมเหรอ
คือท่านต้องการให้แยกไง ท่านต้องการให้แยก อืม
แล้วก็อย่าเพิ่งไป บอกว่า
คนที่ไปบ้านกำนันนกทั้งหมดเป็นคนไม่ดี
เป็นคนไม่ดีแต่ว่าถ้าเหตุการณ์กันจริงจริงอะ
ก็คือคนสงสัยได้ไหม ก็สงสัยได้ ใช่คนก็ตั้งข้อสงสัย
ประชาชนสงสัยไม่ได้หรอก
คนทั่วไปสงสัยได้นะครับ

อีกท่านหนึ่งก็คือผู้บังคับการตำรวจทางหลวงนั่นเองนะคะ
ถือว่าเสียลูกน้องไปทั้งสองนายเลย
ก็คือสารวัตรสิวแล้วก็ภูมิกับเบิ้ม
นี่แหละค่ะทางรักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจทางหลวงนะคะ
พลตำรวจตรีจรูลเกียรติปานแก้วท่านบอกว่า
เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่หดหูมากนะ
ขณะที่กำลังจัดงานให้สารวัตรสิวอย่างสมเกียรติ

ทั้งสองคนก็ถือว่าเป็นน้องที่น่ารักของผม
ทำงานกินเที่ยวด้วยกันมีความผูกพัน
โดยเฉพาะนิสัยส่วนตัวของผู้กำกับเบิ้ม

หัวใจภูมิกับเบิ้มเนี่ยน่านับถือมากนะ

แล้วก็เสียใจมากจนนอนไม่หลับมาสี่วัน
เพราะคิดมาตลอดเลยว่าผมคือต้นเหตุใช่ไหม
ที่ทำให้น้องผมต้องมาตาย
จรูญเกียรติเนี่ยจะต้องเรียกภูมิกับเบิ้มมาคุยนะคะ
คุยเมื่อวันที่สิบที่ผ่านมาคุณผู้ชม
ยังบีบไหลยังคุยจนเขามีท่าทีผ่อนคลายลง

บอกว่าเออเบิ้มปิดมือถือเถอะ

กินยานอนหลับไปเลยไม่ต้องไปเปิดอ่านไม่ต้องไปอะไรแล้ว

ไม่คิดว่าจะมาเกิดเหตุแบบนี้
ที่ภูมิกับเบิ้มจะออกจากโรงแรม
กลับมาที่บ้านแล้วก็มาก่อเหตุ
ซึ่งพลตำรวจตรี พลตำรวจตรีจรูญเกียรติเนี่ยก็ทิ้งท้ายด้วยนะคะ
บอกว่าผมกับภูมิกับเบิ้มอยู่กันมาตั้งแต่กองปราบ
เขาแข็งแรงแต่ตัวแต่จิตใจเขาอ่อนโยนน่านับถือ
เหมือนนักรบเลย แล้วระหว่างที่ นักข่าวเราสัมภาษณ์ อืม
อยากให้คุณผู้ชมดูบางจังหวะ มีบางจังหวะที่ น้ำตาคลอด้วยค่ะ
เขาเครียดมาตลอดว่าเขาเป็นคนทำให้น้องเสียชีวิต
มันเป็นอะไรอยู่ที่ ในสมองของเขา นะครับแล้วก็เขาก็เสียใจ

ทุกวันจนนอนไม่หลับด้วยความเครียดเนี่ย
ผมเนี่ยยังไปนวดไหล่นวดไหล่ใช้มือนวดใช้ศอกนวด
คือน้องพี่น้องกันโทรทุกคน ทุกคน
จนแบบไม่ได้พักอะ
คนเราสมองไม่ได้พักแล้วเครียดเรื่องนี้อยู่ด้วย

แล้วพลตำรวจตรีจรูลเกียรติปานแก้วเนี่ยคุณผู้ชมฮะ
นอกจากให้สัมภาษณ์กับสื่อแล้วก็ฝากมาถึงสื่อด้วยนะ
คุณผู้ชมน่าจะได้เห็นคลิปเมื่อวานที่คนแชร์กันเยอะ มัน เป็นอะไร
คือเป็นนายตำรวจนายหนึ่งที่โทรคุยกับนักข่าว
นักข่าวจะโทรไปสัมภาษณ์นี่แหละปรากฏว่าเหมือนโดนโดนตำหนิมาค่ะ
โดนตำหนิบอกว่าจะให้ตายมากกว่านี้เหรอ
แล้วก็มีการขู่ว่าระวังปืนจะลั่นใส่
พลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วครับพูดถึงเรื่องนี้แล้วฝากอะไรถึงสื่อ

ฝากช่วยดูแลด้วยนะ ท่านมองกำลังมองว่าสื่อมวลชนนำเสนอข่าวตามกระแสโซเชียลมากเกินไป คือช่วยกัน ลดลงมาหน่อย ช่วยลดลงมานิดนึงนะ ช่วยลดลงมานิดนึงช่วยกัน
ช่วยให้ คนที่ตายไปแล้วเนี่ยนอนหลับ เขาได้รับผิดชอบแทนน้องชายกันไปแล้วนะ
ก็ขอพวกทุกคนช่วยกันหน่อย ผมไม่อยากให้มีศพที่สาม

เมื่อเช้านี้ก็มีนักข่าวที่พูดไม่ดี
ก็ขอผมผมอยากจะขอโทษแทนเขานะ
ผมรู้ว่าความเครียดทุกคนมันมีนะ ผมหดหู่ทุกคนหดหู่
ไม่อยากจะเดิน แต่ในเมื่อเราเราเป็นผู้ทักษณิราชนะ

ท่านก็ เหมือนจะพยายามเนี่ยยกมือไหว้ ผมไหว้ อื
ขอกับสื่อว่าให้ลดลงมาหน่อยซึ่งก็ ไม่มั่นใจเหมือนกัน

แต่พอฟังท่านแล้วพวกผมไปไม่เป็นแล้ว ครับ

คือเราก็ทำหน้าที่สื่อมวลชน
แล้วถ้าฟังจากพี่สาวของสารวัตรสิว
ก็พูดถึงเรื่องสวยสวยสติ๊กเกอร์
มันมีจริง สื่อก็ต้องนำเสนอครับ

แล้วพลตำรวจตรีจรูลเกียรติเนี่ยท่านก็มองว่า

มันเป็นผลกระทบมาจากการนำเสนอข่าวนี่แหละ

ทางพลตำรวจตรีจรูลเกียรติก็มองว่า
ผู้กำกับเบิ้มเขารับผิดชอบในฐานะรุ่นพี่

หมายถึงการตายของสารวัตรสิวนะคุณผู้ชม
แล้วท่านผู้การทางหลวงเนี่ยก็ยังระบุถึงกรณีผู้กำกับ
ท่านหนึ่งที่ใช้คำพูดไม่ดีกับนักข่าว

เข้าใจว่าความรู้สึกของผู้กำกับนายนั้นเนี่ยน่าจะเครียดมาก

ส่วนตัวท่านก็ไม่อยากให้มีตำรวจศูนย์เสียเพิ่ม

ที่สาม สำหรับปมของผู้กำกับนายนั้นที่มาข่มขู่
เกิดจากนักข่าวเนี่ยโทรไปสัมภาษณ์กรณีถูกเรียกสอบ
ในฐานะผู้ที่อยู่ในในบ้านของ กำนันนก
แล้วก็นำมาซึ่งการเสียชีวิตของสารวัตรสิว
แต่ผู้กำกับท่านนั้นตอบว่า

ขอถามนิดเดียว คือตอนนี้มันกระแส สังคม ไม่สะดวกครับไม่สะดวก
ไม่ต้องโทรแล้วน้องตายไปอีกคนนึงแล้วโทรอะไรอีก
อะจะให้ตายเพิ่มอีกเหรอ

ขอโทษทีนะครับพี่คือที่
ทีนี้มันมีภาพวงจรปิดนิดเดียวครับพี่ เดี๋ยวปืนมันจะลั่นใส่พวกเองอะนะ ครับ นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะ บทสนทนาที่

เป็นผู้กำกับสนพญาไทยครับ

จบชีวิตซ้ำเข้าไปอีกครับ

ต้องการดำเนินคดีสามารถแจ้งความได้ทันที

เมื่อวานนี้ครับที่กองบัญชาการตำรวจภูทรภาคเจ็ด
ก็มีตำรวจชุดปฏิบัติการพิเศษ

และกองกำกับการสืบสวนสอบสวนนครปฐม

นักข่าวรวมตัวกันตลอดทั้งวันเลยนะครับ

ตำรวจท่านผู้ใหญ่ชั้นผู้ใหญ่พูดแบบนี้
แล้วก็พยายามคิดซะว่า

ที่ตำรวจไปรวบรวมตัวกันที่บ้านกำนันนก

มันเนรคุณต่ออาชีพของมัน
เลือดที่มันออกมาเป็นเลือดเสียก็ต้องจัดการเลือดเสียให้หมด